มีปัญหาใช่ไหมเขาบอกว่าเจออุปสรรคใช่ไหมกับ
ก็เป็นคนออกมาพูดหมดทุกเรื่องราวเนี่ย ในเหตุการณ์ที่ก็เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า เนยเนี่ย เหมือนกับแบบว่าติด ฤทธิ์เนี่ยเยอะมากติดจนกระทั่งเขาบอกว่าไงติดผู้ชาย
เขาก็ดูรู้สึกว่ายังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่

ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเนยเนี่ย
ไม่ว่าจะถ่ายแบบโป๊เปื่อย

เขาก็ไม่มีแฟนเป็นคนบันเทิงด้วยเหมือนกันใช่ไหม

แต่ ตอนนี้ เนี่ย เวลา พลอยพลอย ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ พลอยเออ พลอยหอวังเออ พลอยหอวัง ไงถูก พลอยหอวังเหรอเอาเป็นพลอยหอวังอ๋อ เป็นแฟนพิษนะ

มาหา มาหาฤทธิ์ที่บ้านใช่ไหม

โดยที่แบบว่าไม่เห็นหัวผู้ใหญ่เลยอะไรอย่างนี้ต่าง
เข้าใจคำนี้ไหมเขาก็แบบเอ๊ะมันก็จะดูงามไปไหมนี่ งาม ไปไหม คือประมาณนี้ คือก็ อาจจะแบบเป็นเป็นแบบครอบครัวแบบว่า แบบเหมือนกับเป็น เออ เออประเพ conservative หน่อยอะ เออนึกมาก็คือมีประเพณีอะนะ
และออกไปใช้ชีวิตข้างนอกด้วยกันหมดเลยทุกเรื่องราว
ทำอย่างนี้นี่นะไม่ใช่ว่าครอบครัวใหญ่ดังเขาไม่เคยทำนะ
อยากมีแฟนเป็นดาราดาวโป๊ใช่ไหมเรียนอยู่เมืองนอกใช่ไหม
เอาเลยมีใช่ไหมอยู่ด้วยกันใช่ไหมไม่ส่งเงินไปให้ด้วยที่อเมริกา
หยุดการส่งเงินไปหากินเอาเองในเมื่อเธอต้องการที่จะมีครอบครัวมีเมีย
ในขณะที่เธอเรียนหนังสืออยู่และฉันต้องส่งเงินไปฉันจะไม่ส่งเงินไป
คนต้องไปทำอะไรรู้ไหม ส่งหนังสือพิมพ์ วิ่งส่งหนังสือพิมพ์ตาม ทำอะไร อ๋อเหรอ
ก็จะรักกันมากขึ้นเนอะ วิ่งส่งหนังสือพิมพ์ตามคนแต่เลิกกันไปแล้ว
พอกลับมาเมืองไทยก็เลิกไปแล้ว วิ่งส่งหนังสือพิมพ์ตามนี่ เหรอ
สรุปคือเขาบอกว่าถ้าสมมุติแต่งงานโอเคแหละทำไมอยู่ดีหนึ่ง
แต่งงานกันเร็วเกินสองแล้วก็เฮ้ยทำไมจะต้องเปลี่ยนนามสกุล
จะไม่ยกสมบัติให้คือตัดออกจากกองมรดกไปเลย
แล้วก็มาออกออกข่าวด้วยนะเนยเขาบอกว่าก็ไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่
ทางนี้ออกมาบอกไม่เคยมาเลยไม่เคยไปกินข้าวกับครอบครัวเขาเลย
แต่ล่าสุดวันที่สิบสามสิงหาคมนี้มีข่าวบอกว่าพ่อของคุณฤทธิ์เนี่ย
จะไปคุยกับครอบครัวของคุณเนย เขาว่าอย่างนั้น
แต่แม่เขาบอกว่าไงรู้ป่ะถ้าไปคุยถ้าจะจัดงานแต่ง
จะไม่มีคนทางครอบครัวไปก็มีพ่อไปคนเดียวเลย

ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็มีทางญาติของทางฤทธิ์เนี่ยเอ่อ

นักข่าวก็เลยไปถามคุณเนยมาแล้วนะครับ

ไม่ยินดีที่เนยจะกับฤทธิ์เนี่ยคบหากัน

เนยบอกอันนี้รู้แต่จริงก็ไม่ได้มีอะไรนี่คะ

นักข่าวถามต่อนะครับบอกว่าถ้าแต่งงานกันเนี่ย

เนยตอบว่าก็จริงก็ไม่ได้อะไรนะคะ
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยทุกอย่างก็โอเคดี

ฝ่ายชายในญาติฝ่ายชายค่อนข้างจะรุนแรง
อย่างที่พี่ม้าบอกเขาบอ กว่าก็ตกใจนะอืม
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้ก็ยังโอเคกันอยู่
แต่ตอนหลังบอกไม่ท้องอีกสรุปว่าท้องหรือไม่ท้อง

คิดว่าอะไรเขาถึงไม่ชอบเรา

เพราะว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาเลย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็มีการถามต่อไปนะครับ
บอกว่า แบบนี้เนี่ยตั้งใจจะเข้าหาผู้ใหญ่ของทางฤทธิ์มากขึ้นไหม

ก็ไม่นะคะเพราะทุกอย่างก็ยังปกติ

รมดานะเขาบอกญาติของฤทธิ์บอกเลยว่า
ไม่ได้เกาะติดค่ะเพราะว่าเอาจริงก็ไม่เคยได้
ไม่เคยได้เจอเยอะด้วยเพราะฤทธิ์ก็บินบ่อย
เออ ใช่ ฉันไปเจอเขาบนเครื่องบินประจำเลยอะ เขาว่าอย่าง นั้น
เนี่ยนะฮะ เออเขาเป็นนักบินแอร์แล้วหล่อ
เราชอบออกมาเข้าห้องน้ำเพื่อทุกครั้งที่จะไม่บินเลยอะจริงๆ

คบกันสามเดือนแล้ววางแผนแต่งงานเนี่ยมันเร็วเกินไปไหม

นางตอบว่าสำหรับเนยและฤทธิ์มองว่าไม่เร็วค่ะ
แต่คนอื่นอาจจะมองว่าเร็วไปด้วยวัฒนธรรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าสำหรับเราคือเรารู้ว่าเราคบกับใครรู้สึกยังไงแค่ไหน
เพราะว่าเนยก็ไม่ใช่เด็กที่จะมาคบกันแบบเด็กวัยรุ่นแล้ว
เนยต้องการคบแบบจริงจังแต่งงานมีครอบครัว
เนยอยากมีครอบครัวอยู่แล้วและเนยค่อนข้างมั่นใจ
วันนี้เธอไปเจอนางมีพี่น้องชื่ออะไรนะเธอ
พี่สาวชื่อแจมพี่สาวชื่อแจมพี่สาวชื่อแจม
คือไม่ไม่มีความจริงเลยที่น้องท้องคือ ไม่มีท้อง อืม
ก่อนแต่งไม่มีแน่นอน กรุณาดูหน้าแองจี้สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็จะได้เห็น แต่อันเนี้ยอันเนี้ยแปลกเพราะ
อะไรรู้ไหมนักข่าวแกถามคำถามหนึ่งเนี่ย เหมือนแบบคุณคุณเนยก็ตอบมาแบบก็งงๆนะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยข่าวเก่าหรือของเราหรือเปล่าคุณเนยทางครอบครัวเขาก็เลยไม่ชอบคุณเนี่ยไม่เปิดใจให้กับคุณด้วย เนยตอบว่าไงรู้ไหม ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะอย่างนั้นแหละค่ะอืม

ก็คงเป็นไปตามนั้นหมายความว่าไงอะ

ตอนที่ พี่ก้องก็ได้อะ

จากเมื่อก่อนจากเพลงเนโกจาม
เป็นเพลงน่ารักใสเขาก็ปรับลุคขึ้นมา
กับดีเจภูมิซึ่งก็เน้นในความว่า
อะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยโตขึ้น ล่าสุดก็ไปเจอกับ อืม
แจมแจมก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่าน้องเขาเนี่ยก็คุย
เคยคุยที่ว่าอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับตัวฝ่ายชาย
สามเดือนเร็วไปไหมพี่เร็วเร็วไปไหมแต่เขาบอกว่าเพื่อความชัดเจน
อะไรยังไงเดี๋ยวรอน้องมา น้องนางไปไหนตอนนี้นางอยู่ไหน
ไปต่างประเทศด้วยกันทั้งคู่ นางไม่อยู่ทั้งคู่
อยู่ต่างประเทศด้วยกัน ก็เคยมีคนสามเดือนแต่งแล้วก็
มีปัญหาไงก็นี่ไงเรา นี่ไง เนี่ยสามเดือน เยอะแยะไป เออจริง
แต่อันนี้ท้องไง อันนี้ท้องไงเธอ ก็นั่นไง
นี่ไงใช่ไหมเนี่ยสามเดือน ใส่แว่นไหม ใส่แว่นไหม อ๋อ ก็
อันนี้ท้อง ตอนนี้ปัญหาเยอะมากท้องอันนี้ก็ท้องท้องเลยต้องแต่ง